อย่างที่เบิร์ตบอกว่าช่วงนี้อีสานฝนฝนชุกนะ
กำลังกินหมูทะอร่อยเลยโอ้โหฝนตกไฟดับเฮ้ย
เดี๋ยวนี้เรามี ไฟฉาย กันทุกคน โอ้โฮ เปิดแฟลชใน มือถือ อ๋ อ
นอกจากเราจะมีกล้องถ่ายรูปกันทุกคน

คุณผู้ชมเป็นบรรยากาศฝนพร่ำกับหมูทะหรือหมูกระทะ

กลับได้ไงสั่งมาเต็มโต๊ะเลยนะครับ

ได้นั่งฟังเสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกษีก็เพลินดีเหมือนกัน
แล้วก็ยังได้บรรยากาศโลแมนกะติกอีกด้วย

โอ๊ยเออนะครับเจ้าของร้านก็ประทับใจ

ขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนกันในคืนฝนตกไฟดับ
แล้วตามบ้านอะนี่ร้านหมูกระทะตามบ้านทำไง
ในตัวเมืองกาลสินครับมีกลุ่มนะครับ
ประชาชนชาวบ้านนั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่
ไฟดับก็แก้ปัญหาด้วยกันนี่ครับ เทียนพรรษา
พระท่านขออนุญาตยืมใช้ก่อนยังจะเตรียมเอาไว้ใช้
วันเข้าพรรษาไปถวายพระใช่ไหมยืมใช้ก่อนครับ

บอกโอ้เย็นสบายนะฮะ
หลังจากฝนหยุดตกแล้วนักข่าวก็ไปสำรวจหน่อยนะครับ
พบว่าไฟดับนะครับในหลายพื้นที่เลยไม่เว้นแต่ครอบคลุมนี่เห็นรั้ว

เออจวนผู้ว่าดับมืดตึ๊บเลย
แล้วก็มีน้ำท่วมเส้นทางนะครับบางเส้นทางด้วย
ดับทั่วหน้าเลยนะ อันตรายนะเนี่ย ใช่ โอ้เนี่ยมืดตึ๊บเป็นไงครับ เมื่อกี้เห็นกินหมูทะใช่ไหม
คือถ้าเกิดไฟฟ้าดับไม่เป็นไรแต่ไอ้ไฟในเตาอะอย่าดับแล้วกัน
ถ้าดับนี่ดิบเลยนะ ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้